เพราะว่าทางพนักงานในเครือของไทยรัฐทุกคน
ร่วมกันในการที่จะบรรจุสิ่งของ
แล้วก็ใส่ในกระสอบยางชีพแบบนี้
นำไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอบางบาน

จากให้ประชาชนได้นำสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น

ที่เราได้ลงไปให้กำลังใจแก่พี่น้องประชาชน
คุณดอมทัชธรผู้ประกาศข่าวของเรานะครับแล้วยังมีคุณเบิร์ตนัชพงศ์นะฮะ

แล้วก็ผู้บริหารสูงสุดของไทยรัฐนะ
ก็ได้ลงพื้นที่นั่งเรือไปนะเข้าไปถึงบ้านของชาวบ้าน
เพราะว่ายังมีชาวบ้านที่ไม่สามารถออกมารับสิ่งของกันได้ด้านนอกที่ถนนนะครับ
ทางทีมงานของเราก็เลยต้องพายเรือกันเข้าไปนะฮะนั่งเรือกันเข้าไป
โดยมีทั้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครสิทธิยา
แล้วก็ทางด้านของผู้ใหญ่บ้าน มาดูแลนะฮะ ใช่
นี่เราไปแจกกันหลายจุดเลยนะคะทั้งแจกทั้งบนบก
แล้วก็ต้องลงน้ำไปไปแจกถึงที่บ้านขึ้นไปไปคุยไปเยี่ยมผู้เท่าผู้แก่ด้วยนะ
บ้านไหนที่มีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ก็ถ่ายถามสารทุกข์สุขดิบค่ะ
เราได้เห็นรอยยิ้มก็ถือว่าเป็นกำลังใจเล็ก
ที่เป็นทานใจจากไทยรัฐของเราเนี่ย มอบให้กับผู้ที่ประสบภัยทุกคนเลยครับ
นี่คุณจิตสุภาไปนั่งคุยในบ้านเลยนะคะ
ใช่นะครับโครงการดีเหล่านี้
เราก็นึกถึงเรื่องของการช่วยเหลือให้คนไทยทุกคนนะ นะครับ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเหตุไหนก็ตามนะฮะรวมถึงเหตุน้ำท่วมตอนนี้ด้วยนะครับ